คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดบุรีรำค่ะผู้เป็นแม่บอกเลยว่าหัวใจสลายเลยจริง
เพราะว่าไปเห็นข้อความที่ลูกสาวของคุณแม่เรียนอยู่ปหกอายุแค่สิบสองค่ะ ครับ
เป็นข้อความที่ลูกสาวคุยกับครูเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนอายุสามสิบเก้าปี
แล้วลักษณะการคุยกันเป็นการคุยกันในเชิงชู้สาว
แล้วสุดท้ายคุณแม่เขาเอาเรื่องนะคะเอาเรื่องแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะ
ฝ่ายครูก็ไปพบกับตำรวจครับก็บอกว่าไม่ได้ข่มขืน
ก็แค่กอดจูบแล้วก็เอามือจับอวัยวะเพศแค่นั้น
โอ้โหแต่ครูอายุสามสิบเก้านะเด็กอายุแค่เนี่ยเรียนอยู่ปหกอายุสิบสอง
แล้วเป็นลูกศิษย์ด้วย ใช่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวไปดูข้อความแชทนะคะ
ครูขอให้เด็กนักเรียนหญิงชั้นป
หก ลบข้อความ ที่แชทกันในช่วงที่ผ่านมา
เพราะมีข่าวครูเป็นผู้ต้องหาล่วงละเมิดทางเพศเด็กนักเรียนที่จังหวัดมุกดาหารและถูกไล่ออก

เห็นข่าวนี้เลยบอกเด็กนักเรียนว่าที่เราคุยกันลบข้อความทุกครั้งนะ

แม่กับพี่สาวของเด็กนักเรียนหญิงจะมาเห็นแต่น้องนักเรียนหญิงบอกว่าส่งข้อความบอกว่า
ถือโทรศัพท์เอาไว้คนเดียวตลอดเวลา

แล้วเหมือนกับมีการใช้คำว่าที่รักคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ
เรื่องนี้คุณแม่ของน้องนักเรียนหญิงคนนี้เป็นคนออกมาเปิดเผยนะคะ
ขอใช้ว่านางเอ๋เป็นนามสมมุติ
คุณแม่บอกว่า แม่กับสามีเนี่ยทำงานอยู่ที่จังหวัดสระบุรีให้ลูกสาวสองคนคนหนึ่งอายุสิบแปดคนหนึ่งอายุสิบสองอยู่กับยายที่อำเภอบ้านด่าน
เมื่อวันก่อนลูกสาวคนโตส่งรูปคือเหมือนกับแคปหน้าจอโทรศัพท์มือถือของลูกสาวคนเล็กอะอายุสิบสอง

แล้วก็เห็นข้อความลูกสาวคุยกับครูลักษณะเชิงชู้สาวลึกซึ้งแม่บอกแม่ยอมรับไม่ได้แม่ตกใจมากแม่กลับบ้านเลยนะคะ
แล้วก็ไปถามเรื่องนี้กับลูกสาว ลูกสาวยอมเล่าให้ฟังว่าเมื่อปิดเทอมที่ผ่านมาครูคนนี้ ให้น้องไปรดน้ำต้นไม้ในโรงเรียน
แต่ให้น้องไปกับนักเรียนคนอื่นที่เป็นนักเรียนหญิงหมดเลย

แล้วก็ที่ผ่านมาคนในพื้นที่พูดถึงพฤติกรรมของครูบอยนามสมมุติคนนี้บ่อยมาก
แต่ไม่มีใครคิดว่าจะถึงขั้นก่อเหตุแบบนี้
แต่เหมือนกับว่าครูบอยไหวตัวทัน

แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจสพบ้านด่านนะคะ
แม่ยืนยันว่าจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทำนองชู้สาวทำนองแบบ

แล้วก็คุยไปคุยมาน่ารักดีอย่างนั้นอย่างนี้

สุดท้ายมันมันไม่ใช่

ถ้าอาจารย์คุยกับนักเรียนแบบนี้

มันต้องว่ามีการสอนการเรียน

โดยปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนเด็ก

แต่ยอมรับว่าได้ทำการ

แล้วก็อวัยวเพศของเด็กหญิงคนนี้

เมื่อช่วงก่อนปิดเทอมที่ผ่านมา

ก็มานัดโรงเรียนแล้วก็มาเรียนคอมส่วนเวลาเรียนคอมก็ไม่มีปัญหา
ครับทีนี้ก็จะมีช่วงเวลาหนึ่ง
ที่เด็กที่อยู่ด้วยเขาลง
ขนม แต่เด็กนี้เขาไม่ได้ลงไปเขาก็เรียนคอม
ต่อ ครับผมห้องคอม คืออยู่ในห้องคอมใช่ไหม ทีนี้ก็ ขอโทษทางพ่อแม่เด็กนะครับทางผู้ปกครอง ขอโทษไปแล้วครับ แต่ว่าขอโทษทางโทรศัพท์

ก็คือกระทำอนาจารย์เด็ก

แล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากบิดามารดาผู้ปกครอง

จากลาออกต้องถ้าผิดจริงก็ต้องเปลี่ยนเป็นไร่